คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องขโมยขโจร
ปกติเนี่ยคนที่มาขโมยเงินเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นหรอก
คนที่ก่อเหตุเขาจะเอากลับมาคืนถูกไหมขโมยแล้วก็ไปเลย
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เขามาขโมยเงิน
ท้ายที่สุดเขาเอามาคืนเพราะอะไรรู้ไหมเขาฝันว่ามีผีมาทวงคืน
ทวงให้เอาเงินมาคืนเนื่องจากอะไรเนื่องจากจุดที่เขาไปขโมยเนี่ย
เงินมันอยู่ในโกรธเก็บเท่าอัฐิของคนตายที่วัด
เอาเป็นเรียกง่ายเงินผีเขาก็ต้องไปเอาคืน
ผีมาทวงคืนผีมาเข้าฝันนะคะครับเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นที่วัดป่าบ้านหนองว่าที่อำเภอศรีนรงค์ที่สุรินทร์นะคะ
เราก็ไปสอบถามทางพระนิพนธ์อันติโกรักษาการท่านเจ้าอาวาส
ท่านก็เล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ชาวบ้านที่เขาออกมาเก็บเห็ดเนี่ยบอกว่าแบบเนี่ย
หลวงพ่อที่เก็บอัฐิบริเวณเจดีข้างกำแพงวัดเนี่ย
มาดูสิหลวงพ่อมันโดนรื้อค้นกระจัดกระจายไปหมดเลย
เท่าอัฐิของคนตายเนี่ยเกลือนเต็มไปหมด
ทีนี้ค่ะพอพระนิพนธ์ไปตรวจสอบก็เห็นทั้งรอยนิ้วมือ
รอยงัดพวกโกรธเท่าอัฐิเนี่ยนะคะเป็นสิบโกรธเลย
ทางพระนิพนธ์ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งญาติคนตายให้มาตรวจสอบด้วย
แล้วทุกคนก็คิดว่าคนที่เข้ามาก่อเหตุเนี่ย
คงจะเอาเหรียญเอาเงินที่ใส่ไว้ในโกรธไปแน่
ชาวบ้านเขาก็โอ้โหใจจะสลายอะค่ะ
ก็ต้องพยายามเก็บเท่ากระดูกเนี่ย

ทีนี้พอตรวจสอบชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่า
คนที่มาก่อเหตุมาขโมยตังค์ไปเนี่ย
น่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นคนในหมู่บ้าน
ผู้หญิงคนนั้นน่ะสติไม่ดีด้วย

เป็นวันพระไงคะแล้วก็มีญาติคนตาย
เอาอาหารเอาเงินใส่ถาดมาไหว้อัฐิคนตาย
แล้วผู้หญิงที่มาก่อเหตุเนี่ยนะ

ญาติเนี่ยกักตัวอยู่อยู่ที่วัดนี่แหละ

ว่ามีเงินของญาติคนตายเนี่ย
เอามาใส่เอาไว้แล้วก็เข้ามาก่อเหตุนะคะ
เดี๋ยวฟังพระนิพนธ์รักษาการเจ้าอาวาสหน่อยค่ะ เอาตัวที่เอาออกง่ายๆได้ อืมก็ก็ก็เลยไปรื้อเลยว่างั้นเถอะ ตัวไหนที่เอาไม่ได้มันก็ไม่เอา ตัวไหนที่เขา อืม
ปลือเรื่องอะไรเขาโยคีเขาคนที่ เอามาบรรจุหน้าเขาเอาผ้าขาวห่อโกรธไว้แล้วเขาก็เอาได้สายสิญจน์ลืมพันเยอะๆพันเยอะๆมันเอาดึงออกไม่ได้นะ
มันบาดมือมันก็ปงไว้เฉย

โอ้โหพระนิพนธ์บอกด้วยนะ
ว่าพอเกิดเหตุนะผู้หญิงคนนี้

หลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงเอาตังค์มาคืน

ก็เนี่ยผู้หญิงคนนั้นเขาก็เล่าให้อัตมาฟัง

ว่ามีผีจะมาเอาชีวิตทีนี้พอตื่นมา

ผู้หญิงคนนั้นก็เลยตัดสินใจเอาเงินมาคืนให้กับทางวัด

ญาติคนตายถามว่าญาติคนตายเอาเรื่องอะไรหรือเปล่า
คนตายเขาก็ไม่ติดใจเอาความกับหญิงที่ก่อเหตุ

เป็นหญิงสติไม่ดีด้วยนะคะ ครับ